ไปตรวจค้นบ้านพักของเครือข่ายโกติ
แล้วก็ไปเจออาวุธสงครามเป็นจำนวนมากเลย
มุมหนึ่งก็บอกว่าเป็นการจัดฉากหรือเปล่า
โกติเองก็ออกมาพูดว่าจัดฉากหรือเปล่า
เพราะว่าอาวุธต่างมันยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ

อาวุธสงครามต่างที่เจอในบ้านพักเครือข่ายของโกติ
เตรียมที่จะมาลอบสังหารผู้นำประเทศ
วันนี้เนี่ยพลเอกประวิทย์ก็เลยออกมาบอกว่า
คำพูดประโยคนี้เนี่ยมันเป็นคำพูดของโกติเองนะ
และรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า

เพราะว่าอาวุธสงครามปืนบางส่วนที่เจอเนี่ย
เป็นปืนที่ขโมยมาจากกองทัพในช่วงการชุมนุมปี สองพันห้าร้อย
พลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรอง
บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้พูดถึงกรณีที่เข้าไป
ตรวจยึดอาวุธปืนสงครามของเครือข่าย
นายวุฒิพงศ์กฎชธรรมคุณหรือโกติ
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลของทหาร
จากการพูดคุยกับผู้ต้องหาทั้งเก้าคนในวันเข้าตรวจค้น
ให้การตรงกันว่าอาวุธทั้งหมดเป็นของโกติ
ที่นำมาฝากไว้ตั้งแต่ช่วงการชุมนุมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งบางส่วนตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นปืนที่ขโมยไป
จากทหารในช่วงการชุมนุม

เครือข่ายนี้มีความพยายามที่จะลอบสังหารผู้นำประเทศ
ซึ่งก็ยืนยันว่าการจับกลุ่มในครั้งนี้ไม่ได้มีการจัดฉากค่ะ
ไม่ได้ใส่ร้ายใครตามที่มีการตั้งข้อสงสัยค่ะ

ไม่มีใช้ในหน่วยงานตำรวจด้วยนะคะ
ส่วนเครือข่ายของโกติจะมีเพิ่มเติมหรือไม่
ต้องรอการสืบสวนของกองทัพค่ะ
รวมถึงต้องรอให้ครบกำหนดที่ทหารคุมตัวผู้ต้องหาทั้งเก้าคนก่อน
ตำรวจก็จะมีการนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม

ในจำนวนผู้ต้องหาที่ควบคุมตัวได้บางคน
เข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ตลาดกลางคลองหลวง
ในช่วงปฏิบัติการตรวจค้นวัดพระธรรมกายด้วยค่ะ
โกตินี่ก็เป็นคนที่มีความเคลื่อนไหวทางการเมือง

ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันแบบนี้ค่ะ
ว่าการตรวจค้นในครั้งนี้ได้พยายามติดตามมาโดยตลอด
ที่ผ่านมาเคยค้นมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่เจอหลักฐานอะไร
เนื่องจากมีการเคลื่อนย้ายทุกครั้งที่เข้าไปตรวจค้น
มีบุคคลให้ข้อมูลและหลักฐานไม่ใช่อยู่ดีจะเข้าไปจับกลุ่มแน่นอน
ส่วนอาวุธที่เจอนำมาใช้ที่บอกว่าจะมีการนำมาใช้เพื่อลอบสังหารผู้นำประเทศ
พลเอกประวิทย์บอกว่ามันเป็นคำพูดของโกติเอง
โกติประกาศออกมาเองก่อนหน้านี้แล้วก็มีบุคคลที่คอยรับช่วงต่อด้วย
โดยจะมีการวางแนวทางเตรียมก่อเหตุบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงวัดพระธรรมกายหรือเปล่า
ตอนนี้พลเอกประวิทย์บอกว่าขอไม่พูดเรื่องนี้
แล้วก็บอกว่าทางการไทยต้องการตัวโกติจากทางการลาวอยู่แล้ว

ส่วนเรื่องอาวุธมันมองได้หลายกรณี
พยายามติดต่อคนที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีให้ได้
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวผู้บงการใหญ่
ส่วนแก่นำนปชที่ออกมาปฏิเสธ

พลเอกประวิทย์บอกว่า ก็ไม่ได้กล่าวหาใครนะคะ
เพราะว่าโกติอาจจะเป็นเสื้อแดงเทียมก็ได้
แล้วก็ย้ำว่าเหตุการณ์นี้มันไม่กระทบกับการสร้างความปรองดองแน่นอน
เพราะมันเป็นคนละเรื่องกันค่ะ